เรื่องของวัคซีนหลายฝ่ายกังวลกับเรื่องของการใช้สูตรไข้วัคซีน
ลูกหลานของผู้หญิงคนหนึ่งที่โคราชก็สงสัยแบบนั้น
เพราะว่าคุณแม่ของเขาไปฉีดวัคซีนมาไม่ทันข้ามวันเสียชีวิต
ก็เลยสงสัยว่าเป็นการเสียชีวิตจากเอฟเฟคผลกระทบของวัคซีน
ที่ฉีดไข้กันหรือเปล่าแต่คุณหมอก็บอกว่าไม่ใช่
คุณแม่คุณเป็นโรคประจำตัวนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่
ประชาชนและลูกของคุณป้าคนนี้อยากได้คำตอบ
ถ้ามันมีผลจริงก็บอกมาเถอะว่ามันเป็นผลจากการฉีด
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ลูกหลานญาติพี่น้องก็ไปประกอบพิธีเผาศพ
คุณอำภัยวัดน้อยอายุหกสิบเก้าปี
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของท้องถิ่นหมู่บ้านที่รู้จักก็ไป

แล้วก็มีการจับกลุ่มพูดคุยกันกับการเสียชีวิตของคุณอำภัย
ทุกคนเชื่อว่าสาเหตุมันน่ามาจากผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนสูตรไข้
แต่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจอุตัน
ลูกชายคนโตของผู้เสียชีวิตคือคุณชูโชคเนี่ยบอกว่า
หลังรับโดสสองหรือเข็มสองมาแม่ก็มีอาการไข้เลยหนาวสั่น
จากนั้นแน่นหน้าอกตัวชาท้องเสียนะฮะอาเจียนหนักขึ้นหนักขึ้นจนต้องพาไปโรงพยาบาล
กระทั่งหกโมงเช้าของอีกวันเท่ากับว่าแม่ฉีดวัคซีนมาไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่เสียชีวิตเลย เสียชีวิตเลยครับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ลูกหลานเชื่อกันว่ามันเป็นผลข้างเคียงมาจากการฉีดวัคซีนสูตรไข้นั่นแหละ
เพราะก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าแม่มีโรคประจำตัวทุกคนทราบดีว่าแม่เป็นโรคความดันโลหิตสูง
แต่แม่ก็แข็งแรงดีแล้วก็กินยารักษาตัวอย่างสม่ำเสมอ
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรทั้งนั้นแต่พอฉีดวัคซีนเข้าไปปุ๊บ
มันน่าจะไปกระตุ้นอะไรบางอย่างทำให้แม่เนี่ยอาการกำเริบแล้วก็เสียชีวิต
แต่คุณหมอของโรงพยาบาลก็บอกว่าแม่เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน
ตอนนี้ทุกคนกลายเป็นว่าไม่มั่นใจในการฉีดวัคซีนจะไข้จะค่อยอะไรไม่ฉีดแล้ว
หลายคนไม่กล้าแม้กระทั่งโดสแรกก็ไม่กล้าเพราะกลัวเสียชีวิต
และไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบเหมือนกัน
ที่คุณแม่เขาได้รับวัคซีนไปและไม่มีใครรับผิดชอบเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของโรคประจำตัว
ผลวิจัยเนาะแล้วก็จำนวนคนที่มาร่วมฉีดแบบไข้เนี่ย
ในผลวิจัยอยากจะให้มีมากนี้